รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ห้าเอ้ยยี่สิบฉายแสงยี่สิบห้า

ตอนนี้ ครับ
มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหม
แม่จะบอกที่นี่มันจะดีหรือ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับทั่วประเทศนะครับที่กำลังชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
มีนัดกันนะครับกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต นักสู้ชีวิตคนไหนก็ตามนะครับที่ขึ้นมายืนบนนี้นะครับและร้องเพลงให้เราฟังนะครับ
ครบสิบเพลงโดยไม่ผิดเลยนะครับรับไปเลยจากรายการของเราหนึ่งล้านบาทครับ
คนคนนี้ค่ะสมัครมาในรายการของเราค่ะเห็นรายการเราเป็นความหวังเป็นแสงสว่างปลายอุโมงของเธอค่ะ
เนื่องด้วยดอกค่ะดอกดวงในการจำนองบ้านมัน
บานปลายจนไม่สามารถ จะผ่อนปลนได้ค่ะ
ชมเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนนี้กันค่ะคุณดวงใจอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ชีวิตพี่ตั้งแต่จำความได้เนอะพ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยจะถูกกัน
พ่อก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้านแม่ก็ทำงานเลี้ยงลูกคนเดียว

แม่ก็จะปลูกข้าวโพด หักแล้วก็ต้ม
แล้วก็มัดใส่หาบขายหาบไปตามหมู่บ้านนะคะ
ยายชื่อจูจ้า อายุแปดสิบสองปี
เป็นแม่ของดวงใจก็ทำไร่ทำส่วน
หาบของขายมาตลอดเนี่ยเลี้ยงลูกหกคน
ผัวฉันนี่ไม่ได้รับผิดชอบครอบครัว
ฉันเลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอด
ประหยัดสุดจนเก็บเงินได้ปลูกบ้านหลังนึง
บ้านนี่ก็ คือดวงใจฉันนั่นแหละ
ทำมาทั้งชีวิตเนี่ยอายุแปดสิบกว่าแล้วเพิ่งจะได้บ้านหลังเนี่ย
รักมากรักเท่าชีวิตแหละ
ผมพืชสมจิตเป็นพ่อของดวงใจ
พ่อจะมีความดันแล้วก็เป็นถุงลมโป่งพองในปอด
เป็นเกาต์หูตึง หูตึงแล้วจะจะหายใจไม่ค่อยสะดวก
ลูกทำกับข้าวให้กินพาไปหาหมอ
ผมรักลูกคนนี้ครับ
อยู่มาวันหนึ่งดวงใจก็มา ขอบ้านหลังเนี้ยไปจำนอง

เราก็นึกว่าอยากจะให้ลูกมี
เขาก็บอกว่าวันขายได้เท่านั้นเท่านี้

เอาไปลงทุนค้าขายขายรองเท้ามือสอง
พอตอนหลังโรงเกลือมาเปิดในตัวเมืองไง
มันก็เริ่มไม่ดีลงไม่มีลง

ตอนแรกเอาที่ไปจำนองไว้แสนหก

ห้าปีตอนนี้คิดดอกก็เพิ่มเป็นห้าแสนค่ะ

รู้สึกแย่ที่สุดเศร้าที่สุด

มันเป็นไปแล้วก็ทำไงล่ะลูก

แม่ไม่ได้โกรธลูกหรอกลูก

ตอนนี้เป็นหนี้เบ็ดเสร็จที่จะต้องถ่ายถอนที่

นค่ะ
ขอโทษนะ ไม่เป็นไรหรอก ให้อภัยให้ลูกเสมอ

หญิงผู้จมอยู่กับความผิดที่ติดค้างอยู่ในใจครับ

เชิญตรงนี้เลยครับ ยินดีต้อนรับค่ะพี่ดวงใจ

สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
วันนี้คุณดวงใจเป็นครั้งที่สอง
เมื่อคราวที่แล้วนะครับเปิดตัวมาพูดคุยกัน
ร้องไปหนึ่งเพลงถูกต้องหมดเลยนะครับ
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้สักตัวเดียวเลย
ค่ะวันนี้เช่นเดิมค่ะมากับคุณพ่อแล้วก็มากับคุณแม่
เป็นภาพที่พี่ดวงใจไม่เคยได้เห็นเลย
คือคุณพ่อคุณแม่ได้มานั่งคู่กัน
เนื่องด้วยทั้งคู่ได้เลิกลากันไปคุณผู้ชมคะ
แล้วก็เรียกได้ว่าแหมแทบจะไม่มองหน้ากันเลยก็ว่าได้
แต่วันนี้ค่ะเพื่อกำลังใจของลูกค่ะ
โคจรกลับมานั่งคู่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ภาพนี้ตราตรึงไหมพี่ดวงใจ

เคยคิดว่าจะได้เห็นภาพนี้ไหม

ไม่เห็นเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่พี่อายุเท่าไหร่

เห็นแม่บอกเลิกกันตั้งแต่พี่ได้สองเดือน
แล้วก็ไม่มองหน้าไม่มาเยี่ยมเยือนไม่เฉียดใกล้กันเลยเหรอ?
ถ้าเวลาทำกับข้าวอะไรก็ต้องคนละคนละสำรับเลยอะ
สมัยก่อนอยู่บ้านเดียวกันยังไม่ได้แยกบ้าน
ก็พ่อก็สำรับหนึ่งแม่ก็สำรับหนึ่ง

เหมือนคู่ขนานไม่มีทางจะมาบรรจบกันได้

ยกเว้นวันนี้ ชื่นใจไหมฮะ
ในห้าปีที่ผ่านมาดอกเบี้ยต้องจ่ายอยู่ตลอด
แล้วเวลาทำสัญญาต่อกันต่อปีเนี่ย

ได้ถามเขาไหมคะพี่ดวงใจว่าเอาทำไมฉันต้อง
สมมุติว่าเดือนเดือนหนึ่งเราต้องจ่ายเขาหมื่นหนึ่ง

ก็มาทบอีกเดือนถัดไปได้ห้าพันอีกเดือนถัดไปสามพัน

เขาก็จะเอาไอ้ที่เราไม่จ่ายเป็นเงินต้น
เป็นเงินต้นไม่พอแล้วบวกเงินต้นดอกเบี้ยไปอีกไง

ตอนนี้สุขภาพพี่ดวงใจเป็นไงบ้าง

ถ้าเกิดว่าร้อนมากก็จะเป็นลมวูบไปเฉย
ถ้าหนาวมากก็จะแน่นหน้าอก
ทุกวันนี้นะ เป็นไอ้มาลาเรีย
เห็นนี้ก็เลยเป็นไอ้อะไรไตวายเฉียบพลัน

มาลาเรียแล้วเป็น ไตวาย เฉียบพลัน มาเรียขึ้น สมองค่ะ
ทุกวันบางทีมันเครียดมากมันก็วูบ
ทำขนมขายสิว่าก็ง่าย

ปัจจุบันเนี่ย คือเดิมทีสมัยก่อนเคยเป็นมาเลเรีย

อายุมันเท่าไหร่เลย

ก็ประมาณสี่ขวบสี่ขวบ
รอบหนึ่ง แล้วก็ตอนประมาณ จ้ะ

ปีที่แล้วรอบจ้ะ

มันก็เป็นที่ต้องเอาไปโรงพยาบาล เนี่ย

คุณแม่ล่ะคะสุขภาพเป็นไง แม่
แม่ก็ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี

สามแล้วตัดแล้วอาการเป็นยังไงนะ

ยังไม่ปกติ เชื้อมะเร็งหมดไหม?
ต้องไปเช็คทุกสามเดือนค่ะ

คีโมได้ให้ไหม คีโม
ฉายแสงยี่สิบห้าค่ะ เก่งมากนะคีโม

แล้วยังมาหาบของได้อีกเนี่ยนะนะตอนนี้

มันแรงนะกลิ่นคีโมฉายแสงอะปรบมือให้เลยอะ
สุขภาพคุณพ่อนอกจากเรื่องหูที่ไม่ได้ยินแล้วค่ะพี่ดวงใจมีเรื่องอะไรอย่างอื่นอีกไหม
เป็นปอดถุงลมโป่งพองในปอดแล้วก็เป็นเกาต์

แล้วตอนนี้คุณพ่ออยู่ที่บ้านที่ไหนคะ

พี่จมอยู่กับความรู้สึกอะไรบ้าง?

เครียดทั้งตัวเองทั้งพี่

จำให้ดีแล้วต้องจัดยาไว้ให้เขา
อาทิตย์ละครั้งเขาจะกินเอง
แล้วเราต้องคอยดูไงว่าเขากินถูกไหม

เอาล่ะในชีวิตก็ต้องสู้
เกมบนเวทีนี้ก็มีให้สู้ค่ะ
กลับมาครั้งนี้เราจะเริ่มเกมกันที่เพลงที่สองค่ะ
มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
เพลงนี้ค่ะมีมูลค่า สองหมื่น บาทค่ะพี่ดวงใจ ฟังไปแล้ว
แล้วค่ะอินโทร เป็นไงฮะ คุ้นแต่ไม่เคยร้อง คุ้นคือเคยได้ยิน เคยได้ยินได้ฟังมา แต่ยังไม่เคยร้องเลย แหม เคยได้ยินค่ะ ไม่เคยเลย ตัวช่วยมีค่ะพี่ดวงใจ ตอนนี้คุณ
ใจมีหนึ่งหมื่นแน่นะครับหยุดก็ได้หนึ่งหมื่น
ถ้าสู้ต่อไปเนี่ยโอกาสยังมีครับ

ใช้ได้สามแผ่นป้ายยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับ

ตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ค่ะ ใช้นะครับ

ตัวช่วยที่น่าจะช่วยได้ดีที่สุดน่าจะเป็นร้องเพลงเก่งหรือว่าข้าม
ข้ามเพลงนี้ไปเลยเท่านั้นเลือกให้ดีมีสองแผ่นป้ายที่ช่วยคุณดวงใจได้แน่นะครับ
หกแผ่นป้ายเพราะฉะนั้นแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่สาม
แผ่นที่สี่แผ่นที่ห้าหรือว่าแผ่นที่หกคุณดวงใจครับ

แผ่นที่สองนะครับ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

สวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้ เสมอ
จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออ
เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจสอหาไม่ตรง
ที่เรียนมาก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว
เจ้าห้องโสมสุขนอน เพื่อลดทอนรายใจ
จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเลื่อนรูดัว ข้างหัวเตียงแม่ จักรยาน
อีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน

นวอนขออยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวัง
ข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความ
มุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ

ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอยส่งคืน
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต